ส่วนจากเรื่องฟุตบอลไปดูกันที่เรื่องมวยกันบ้างครับ
ในการแข่งขันศึกยอดมวยไทยรัฐ
ไปดูเรื่องราวของยอดมวยเด็กค่าตัวเงินแสนที่จะมาขึ้นสังเวียน
ยอดมวยไทยรัฐในสุดสัปดาห์นี้นะครับ

พร้อมกับทัศนะจากชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ครับ
แข้งมันหนักมาก จะลองสักหน่อยไหม
สุดยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินกิ่งซางเล็กต่อหลักสอง

พร้อมอารวาสศึกยอดมวยไทยรัฐ
ชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกิ่งซางเล็กนะครับ

ถือว่าเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์แม้แต่สมรักคำสิง
อดีตฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกของไทยอย่างซูฮก
บอกเก่งจริงรายนี้ไม่ได้โม้
เรียกว่าชื่อนี่ดังมาก
หลายคนเนี่ยแฟนมวยต่างจังหวัดหลายคนเนี่ย
ตัวเป็นแสนนะครับ นี่ก็เป็นโอกาสดีที่ไทยรัฐทีวีนะครับ
จะเอามาโชว์แฟนมวยทั่วประเทศนะครับ
ส่วนไฟล์นี้เจอมวยกระดูกรุ่นพี่เดลิสปอติลกุลอาวุธที่ใกล้เคียงกันนะฮะ
แต่ที่หนักใจคือเขาใหญ่กว่าช่วงต้นก็จะไม่ปะทะด้วย
ค่อยๆเลาะค่อยๆเล็มครับ
จะดูออกไทยรัฐผมก็ให้น้าทรงทำงานได้ครับ
คือว่าน้ำหนักผมทั่วโลกมันก็คงไม่มีคู่ชกอะนะ คือว่าเราก็ต้องยอม แบกน้ำหนักขึ้นมา
ไฟล์นี้วางแผนยังไงบ้าง คือว่าเราก็คอยไม่ปะทะครับ
คอยหลบหลีกเอาอะไรเอาอะนะคอยหลบหลีกเพราะว่ามันใหญ่
กิ่งสังเล็กเป็นมวยแข็งแกร่งปล้ำตีรุนแรงนะครับ
ออกไปแต่ละครั้งนี่หวังผลได้ชกมาสามสี่ร้อยไฟล์
ชนะน็อกมาประมาณยี่สิบครั้งอาวุธเด็ดคือศอกแล้วก็แข้ง
เคยฟันศอกชาติพิชิตบ้านเจริญสุขชนะน็อกยกสี่ที่ราชดำเนิน
ชนะน็อกเสือใหญ่ลูกเมืองเพชรยกสามที่ราชดำเนิน
เตะก้านคอระคังทองสิทธิ์อิติสุกโตร่วงยกสามที่ราชดำเนิน
เตะเจาะยางก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี้ยวพับฐานยกสองที่ราชดำเนิน
ส่วนมวยคู่นี้พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ชี้มวยเด็ดไปที่ใครฟังกันครับ
กิ่งซางเล็กนี่มวยแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรงเลย

เสียงเชียร์ปั้มตีหักล้มปุ๊บก็ไปแล้วมวยไทยเดี๋ยวนี้ครับ
แล้วเดชฤทธปเตรกุลรายนี้เป็นยังไงบ้างพี่
เดชฤทธิ์เป็นมวยรุ่นพี่นะมาก่อนนะครับ
ผมว่าเบียดกันไป สภาพแวดล้อมแรงเชียร์นี่จะต้องแพ้กิ่งซางครับ
ก็อย่างที่ฟังไปนะครับพี่ชัยศิษย์อาจารย์บี้ฟันธงไปที่กิ่งซางเล็กครับ
ก็มองว่าได้สดกว่าได้หนุ่มกว่านะครับ
แล้วก็ไฟล์นี้ถือว่าเป็นกำไรของแฟนมวยนะครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะเอานักมวยยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินค่าตัวเงินแสน
ปกตินี่ไปเก็บที่ไปต่อยราชดำเนินลุมพินีเก็บค่าผ่านประตูได้
อย่างต่ำนี่มีล้านกว่าแน่นอนนะครับ
แต่ไฟล์นี้เอามาชกออกทีวีทางช่องไทยรัฐทีวีให้ดูกันฟรีๆเลยครับ
ส่วนใครที่คิดว่ากิ่งซางเล็กจะแบเบอร์นี่อยากให้คิดใหม่นะครับ
เพราะว่าไฟล์นี้แม่เดชฤทธิ์เองก็ไม่ธรรมดาครับ
กระดูกมวยรุ่นพี่นะครับอาบน้ำร้อนมาก่อนแถมได้เปรียบรูปร่างด้วยนะครับ

วันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวา